นี้บ้างนะคะ จะบอกว่าละครเลือดเลือดสุพรรณ
ค่ะเขามีปัญหาจ่ายค่าตัวนักแสดงไม่ครบนะคะ
บางส่วนเนี่ยก็เข้าแจ้งความกับตำรวจนะจ๊ะ
ส่วนน้องแป้งค่ะน้องแป้งลูกสาวพ่อเอชายานะคะ
เจอล่าสุดค่ะก็เป็นหนึ่งในนักแสดงเรื่องนี้เหมือนกัน
ซึ่งก็มีกระแสมีระยะเวลานะคะที่กำหนดไว้แล้ว
ก็ต้องดูสถานการณ์ต่อไปค่ะ
ส่วนตัวอยากมองในแง่ดีนะคะ
ว่าฝ่ายผู้จัดคงมีปัญหาติดขัดจริงๆหรือเปล่า
ก่อนจะแย้มเรื่องหัวใจว่าตอนนี้ชิลค่ะ
พ่อเอชายาก็ผ่อนความห่วงลูกสาวลงบ้างนิดหน่อยแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็มีผู้จัดการของหนูที่เขาคอยคุยคอยตามให้อยู่อะไรอย่างนี้
แต่ว่าหนูก็เข้าใจทางฝั่งเขานะคะอาจจะแบบยังไม่ลงตัวอะไรอย่างนี้
ก็ต้องคุยกันต่อไป
ไม่ได้ไม่ได้ติดต่อไม่ได้คุยกับใครเลยนะคะ
เพราะว่าพี่แต่ละคนเขาก็งานเยอะกัน
ถ่ายละครเรื่องนี้มันก็เป็นผลงานแล้วหนูก็ได้ฝึกอะไรหลายอย่าง
หนูก็เลยมองในมุมที่มันดีกว่า
ก็ปล่อยมากขึ้นแล้วค่ะก็โอเค
แต่ก่อนเขาจะฟิกว่าอย่าเพิ่งมีเพราะว่าเราก็ยังเด็กเนาะ
แต่ว่าตอนนี้เราก็เรียนจบแล้วเขาก็ให้เปิดโอกาสมากขึ้น
แต่ว่าหนูก็ยังแบบว่ารักพ่อยังอยู่ที่บ้านยังอะไรทำงานหาเลี้ยงเหมือนเดิม

พี่เอเนี่ยเป็นหนึ่งคนดีเลยที่ขึ้นชื่อว่าห่วงลูกสาวมากๆนะคะ

ไม่แปลกลูกสาวเขาสวยนะคะ เออค่ะ